ทุกผู้ชมครับดูอาการของผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครหน่อยนะฮะผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีนะครับ
ก็ทำงานหนักตั้งแต่สมุทรสาครเนี่ยโอ้โหมีโควิดสิบเก้าระบาดรอบนี้ขึ้นมา ค่ะ
แล้วก็ลุยตรวจเชื้อนะครับอ่าแล้วก็จัดการพื้นที่สร้างโรงพยาบาลสนามจนติดโควิดสิบเก้า
ได้เปิดเผยความคืบหน้าอาการของผู้ว่าวิรศักดิ์นะครับ
บอกว่าขณะนี้ยังมีอาการอักเสบของปอดอยู่

แต่น่าจะคุมเชื้อได้เพราะยังไม่พบการแพร่กระจายไปยังส่วนอื่น
พร้อมกับให้ยาคลายกล้ามเนื้อและให้ยานอนหลับ
เพื่อลดการต้านการใช้เครื่องช่วยหายใจ
จากการใช้ยาทำให้ลำไส้เนี่ยช้าดังนั้นจึงต้องเติมอาหารทางเส้นเลือดด้วย
ส่วนเรื่องอื่นนะครับในอาการของผู้ว่าวีรศักดิ์
อาการอื่นปกตินะครับทั้งชีพจรความดันโลหิต
ไม่ต้องให้ยาช่วยความดันหรือว่ายากระตุ้นหัวใจแล้ว
ส่วนอาการที่ต้องติดตามต่อคือเรื่องของปอดและการติดเชื้อ
หลังจากจัดการเชื้อในปอดแล้วต้องประเมินเนื้อปอด
ว่ายังเหลือพอจะทำงานได้เองหรือไม่
โดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจดังนั้นจึงต้องประเมินว่าเนื้อปอดเหลือเท่าไหร่
เพียงพอกับการหายใจเองหรือไม่เพื่อวางแผนการรักษาต่อไป
ตอนนี้เรื่องหลักคือต้องเอาเรื่องของการรักษาเชื้อในปอดก่อน